ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ
มีโรงเรียนที่โคราชโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
คุณครูผู้หญิงเนี่ยถูกข่มขืนค่ะนะ
ถูกเข้าไปข่มขืนถึงบ้านพักครูนะครับ
แล้วคนก่อเหตุเป็นนักการพานโรงของโรงเรียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามมิถุนายน
ตำรวจเขาก็เรียกนักการพานโรงทั้งหมดของโรงเรียนเนี่ย
ตรงกับนักการพานโรงคนหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกสิบสามมิถุนายน
ตำรวจสพด่านขุนทศได้รับแจ้งจากคุณครูผู้หญิงคนหนึ่ง
ของโรงเรียนมัธยมชื่อดังในอำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมา
ว่าถูกคนร้ายที่เป็นนักการพานโรงบุกเข้าไปในบ้านพัก
วันนั้นคุณครูบอกว่า นายคนนี้แน่นอนนะครับ
นักการพานโรงหนึ่งในนั้นชื่อนายจารึกโปรยขุนทศ
อายุห้าสิบสี่ปี ตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวมาได้
แต่ว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานเอาไว้
หลักฐานในบ้านพักของคุณครูหลักฐานในตัวของคุณครูนะครับ
ต่อมาครับทางพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์จันทรการตานนท์ภูมิกับการสพด่านขุนทศ
สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ ไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม

ค่ะเพราะว่าดูท่าทางจะไม่ได้ก่อเหตุคนเดียว
ก็คือนายพายับราชาหรือว่านายหนุ่มอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นนักการพานโรงของโรงเรียนอีกคนนึงนะครับ
คนนี้สารจังหวัดศรีคิ้วออกหมายจับนะครับ
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวด้วยการขู่เข็น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อาวุธปืน
แล้วก็เรื่องของการบุกรุกเคหสถาน

คุมตัวมาสอบปากคำนายพายัพปฏิเสธทุกข้อหาเหมือนกัน

คนปฏิเสธข้อหาหมดแต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน
ติดอยู่ที่เล็บของผู้ต้องหาซึ่งสอดคล้องกับปากคำของผู้เสียหาย
ครูบอกว่าคนร้ายเข้ามาประกบข่มขืนจากทางด้านหลัง
โดยคนร้ายใช้ผ้าคลุมศีรษะของตัวเองเอาไว้เพื่อปิดบังใบหน้า
แล้วเอาผ้ามาคลุมศีรษะของของครูตอนก่อเหตุด้วย แล้วใช้วัตถุจี้ที่เอว
คมขู่ว่าห้ามหันหน้ากลับมามองข้างหลังถ้าไม่เชื่อจะยิงให้ตาย
หลังจากนั้นก็ข่มขืนนะครับคนร้ายใช้ทั้งนิ้วมือแล้วก็ใช้อวัยวเพศ
อันนี้ที่ครูเขาให้การ พอสำเร็จความไคร้เรียบร้อยแล้ว
ยังลักเงินสดหกพันบาทของครูไปด้วยพนักงานสอบสวน
เรียกนักการพานโรงของโรงเรียนหกคนมาสอบปากคำนะครับ
จากเล็บจากอวัยวะต่างของร่างกายผู้ต้องหา ไปตรวจพิสูจน์
ไม่น่าเชื่อนะ แต่ละเหตุการณ์นะยังไม่หมดนะเรื่องลักษณะแบบนี้ ที่พิษณุโลกค่ะ ครับ